แต่อีกเหตุการณ์หนึ่งครับคุณผู้ชมอยากให้มาถกกันหน่อย

ขอค้นสิ่งของผิดกฎหมาย

แล้วบอกโอ้หมดอารมณ์จะนอนเลยอะ
ครับ นี่จอดนอนอยู่เทิงป่าเลยครับนี่

นี่แหละครับ คนที่เป็นคนขับรถเนี่ยก็ถ่ายไว้ด้วยนะตลอด
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือตำรวจนอกเครื่องแบบโรงพักสามชัยกาลสินเนี่ยมากันหลายนายเลย
มาแสดงตัวบุกตรวจค้นรถกระบะของเขาเป็นกระบะสีขาวตอนเดียวครับ
มีกรงเหล็กด้านหลังก็จอดอยู่กลางป่านี่แหละ คนขับกระบะครับก็มีการพูดตัดพ้อด้วยนะ
บอกโอ้โหทำไมมาทำกันแบบนี้อะไรกันเนี่ยเขาอุตส่าห์มาจอดนอนเพราะง่วง
เดินออกจากป่ามาเพราะเพิ่งจะไปถ่ายมาไม่ได้ไปถ่ายคลิปอะไรนะถ่ายหนักคุณผู้ชมฮะ
ไปถ่ายหนักมาพอออกมาเจอตำรวจบุกตรวจค้นเลยจะมาตรวจค้นหาสิ่งของผิดกฎหมาย
ปรากฏตำรวจก็ค้นทุกซอกทุกมุมเลยนะเนี่ยคุณผู้ชมดูปฏิบัติการของตำรวจเขา
ครับ ตำรวจเจอพวกเอกสารเจอของใช้ส่วนตัวเจอที่นอนเจอผ้าห่ม
แต่ก็ไม่เจอสิ่งของผิดกฎหมายครับมาดูความเห็นชาวเน็ตครับ
เขาก็บอกว่าจริงเหตุการณ์ลักษณะนี้เนี่ยบางทีเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เขาก็มองว่าเออแปลกนะรถมาจอดอยู่ในป่าแบบนี้
หรือว่าหลบด่านหรือเปล่า เออไปซุกของผิดกฎหมายอยู่ในรถ เออก็แปลกเนอะ
ก็เลยมาหลบด่านหรือเปล่าเพราะมันเคยมีเคสว่าตำรวจเนี่ย
ไปเจอยาเสพติดดังนั้นที่ตำรวจเขาทำแบบนี้
เขาทำถูกแล้วเขาเจอแบบนี้เขาก็ต้องสงสัย
อืมบางคนก็ให้ความเห็นว่าไอ้ตัวพี่ที่ขับกระบาดนี่แหละ
ทำตัวแปลกไปนอนทำไมในป่า
จอดแบบนี้ยิ่งน่าสงสัยเลยที่ตำรวจเขาขอค้น
มันไม่เห็นจะแปลกเลยอะก็แสดงความคิดเห็นกันนะฮะ
ข่าวนี้ อืม ค่ะ อ๋อ